ไปดูกันอีกที่หนึ่งนะคะที่ปราจีนบุรีเขาบอกว่าโอ้โห
เรื่องนี้ขออภัยที่ขอนแก่นนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้ต้องถึงนายกรัฐมนตรีค่ะ
เป็นคำร้องขอความช่วยเหลือจากภิกษุณีหญิงประจำสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นเนี่ยแหละค่ะ
อัดคลิปขอความช่วยเหลือเป็นเรื่องอะไรไปดูค่ะ
แบบนี้ต้องแจ้งในอำเภอแล้ว ดูนะคะ มาเทขี้ใส่หัววัดเลยค่ะ
เราเป็นสมณะเรามีความอดทน จนถึงที่สุดแล้ว

มาเทอุจจาระทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว
ซึ่งกลิ่นมันรุนแรงขึ้นทุกวัน เราไม่สามารถที่จะ ฟ้องหรือบอกกล่าวกับใครได้เลย
เพราะเป็นที่นาของผู้ใหญ่บ้าน เราจึงขอความเมตตาต่อท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา

และเห็นความเมตตาในผู้มาปฏิบัติธรรมณสถานที่นี้และสมณะที่อยู่ที่นี่
เดือดร้อนด้วยกลิ่นอุจจาระนี้อย่างรุนแรง
นี่ค่ะเน้นชัดๆเลยว่าปัญหามันคืออะไรนะคะ
เขาบอกว่าสำนักปฏิบัติธรรมนี้เนี่ย
คือสถานปฏิบัติธรรมนานาชาติมหาประชาบดีภิกษุณีอาราม
อยู่ที่บ้านหนองบัว อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
คือรถที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นรถดูดซ่วมอะค่ะ
ส่วนที่นาที่เขาเทสิ่งปฏิกูลลงไปเนี่ย

อย่างที่พิกษุนีท่านบอกเลยว่า
รถคันนี้เนี่ยแวะเวียนมาทิ้งสิ่งปฏิกูลที่ตัวเองไปเก็บมาจากซ่วมบ้านต่าง
ทุกวันมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว
เป็นสมณะก็อดทนแล้วอดทนอีก
แต่มันก็อดทนจนถึงที่สุดแล้ว
กลิ่นมันเพิ่มขึ้นทุกวันรุนแรงขึ้นทุกวัน
เลยอยากจะฝากให้นายกช่วยสั่งการหรืออย่างน้อยคือช่วยเหลือหน่อย

นอกจากจะเดือดร้อนจากกลิ่นอุจจาระอย่างรุนแรงแล้วเนี่ย
คือเขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่
พอเอาอุจจาระมาเทแล้วก็มีการ
เอาน้ำมาราดอีกจนน้ำมันล้น
ทำให้น้ำที่ล้นกับเศษสิ่งปฏิกูลมันไหลสู่แม่น้ำลำคลอง
ที่ทางอารามดูดขึ้นมาใช้ดื่มกินนะคะ

เรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอฟังความจากทางของผู้ใหญ่บ้านด้วยเพราะว่า
พิกษุนีบอกว่าที่นาตรงนี้เนี่ย
เป็นที่นาของผู้ใหญ่บ้านซึ่งติดอยู่ติดกับสำนักปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวผู้สื่อข่าวเนี่ยกำลังติดต่อไปทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเจ้าของที่ดินนะคะว่า
เรื่องราวนี้เป็นมายังไงและจะสามารถหาทางออกร่วมกันได้หรือเปล่า
เดี๋ยวรอติดตามทางออกเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ